จากเรื่องร้อนแรงครับในหลีกของยุโรป
กลับมาที่บ้านเรากันบ้างกับการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทย
จากการประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องของการสัญหา
โค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกนะครับว่า

มีทั้งรูปแบบของการที่โค้ชนั้นยื่นโปรไฟล์เข้ามาสมัคร
รวมถึงติดต่อนะครับส่งเทียบเชิญไป
สำหรับคนที่สมาคมสนใจก็มีทั้งคนที่ ปฏิเสธ
แล้วก็สนใจที่จะคุมทีมชาติไทย
แต่ขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ามีใครสนใจจะเข้ามาคุมทีมชาติไทยบ้าง
จากว่าหากเกิดการปฏิเสธจะส่งผลเสียต่อเครดิตของทีมชาติไทยครับ
อีกหนึ่งประเด็นคือการเตรียมเสนอให้สโมสรสมาชิกพิจารณาคือการนำเอากฎการแข่งขันใหม่
หนึ่งนั้นคือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนที่สี่ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ซึ่งสมาคมเลยเห็นว่าต้องการจะยกระดับกฎกติกาให้เป็นมาตรฐานสากล
ก็คาดว่าหากผ่านมติสโมสรสมาชิกก็จะนำเอากฎดังกล่าวมาใช้ทันทีครับ